กรณีที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้จัดประมูลผู้ถือลิขสิทธิ์ไทยลีก

รวมถึงฟุตบอลทีมชาติไทยทุกชุด
ฟุตซอลฟุตบอลชายหาดทั้งลีกแล้วก็ทีมชาติรวมกัน
ล่าสุดนะครับทางสมาคมได้ลงนามกับผู้ชนะการประมูลรายใหม่แล้ว
โดยจะแถลงข่าวเปิดตัวอย่างเป็นทางการก่อนที่ไทยลีกจะกลับมารีสตาร์ท สิบสอง กันยายน
โดยคาดว่าจะถือเรื่องงามยามดีครับ
ก็คือเปิดตัววันที่เก้าหรือว่าสิบกันยายนนี้
สำหรับบริษัทที่จะชนะการประมูลเนี่ยนะครับ
ส่วนการประมูลนะครับเรื่องของค่าประมูลนั้นต้องรอการยืนยันอีกครั้งหนึ่ง
ก็อย่าลืมนะครับนอกเหนือจากเรื่องของข่าวกีฬาฟุตบอลแล้วเนี่ย

กันยายนท่าเรือเจอกับแบงคอก
กันยายนเมืองทองเจอกับชนบุรี
ทุกคู่แข่งแบบปิดครับก็เริ่มคิกออฟในเวลาสี่โมงห้านาที
แล้วก็เข้ารายการถ่ายท่อสดในเวลาบ่ายสามห้าสิบนาที
ชมทุกช่องทางนะครับของไทยรัฐ

หลังจากที่มีการปลดล็อกจากสบคให้แฟนกีฬาเข้าชมได้นะครับ

แล้วก็อาทิตย์ที่ สิบสองถึงสิบสาม กันยายนที่บังกอกอารีนา
ไฮไลท์นะครับคือวันอาทิตย์เลยครับ
ชนบุรีเจอกับการท่าเรือเป็นคู่บิ๊กแมชด้วย
เบื้องต้นก็จำกัดจำนวนให้เข้าชมได้ไม่เกิน หนึ่งพัน คน
ตามนโยบายของทางสบคสำหรับกีฬาที่แข่งในร่ม

และมีมาตรการนะครับในการป้องกันเต็มรูปแบบ
มีจุดคัดกรองแล้วก็ให้สวมหน้ากากอนามัย
มีการเช็คอินผ่านแอปพลิเคชัน
ไทยชนะจัดที่นั่งเว้นระยะห่าง
แล้วก็ไม่อนุญาตให้นำอุปกรณ์เชียร์เข้าสู่สนาม

คุณพิชัยชุนหาวชิระนายกสมาคมกีฬามวยสากล

อดีตผู้ฝึกสอนชาวคิวบาร์ที่ออกไปก่อนหน้านี้นะครับ
แล้วก็บอกว่าผู้ใหญ่ของสมาคมแทรกแทรงการทำงาน

แต่พี่ชัยยอมรับว่าเป็นเรื่องปกติในการทำงาน

แต่หากส่งผลกระทบต่อตัวบุคคลและองค์กร
ก็ต้องมีการชี้แจงทำความเข้าใจกันส่วน
หรือไม่จะมีการหารือกันอีกครั้งส่วนโคต้าโอลิมปิกที่มีนักมวย
ของไทยได้ไปแล้วสี่ที่นั่งก็มั่นใจว่ามีลุ้นในการคว้าเหรียญในโตเกียวเกมส์
หรือว่าโอลิปิกเกมที่ญี่ปุ่นในปีหน้าอย่างแน่นอนครับ